ไปหาของกินอร่อยกันดีกว่า

ผัดไทยนี่เป็นเมนูแบบโอ้โหยอดฮิต
แต่ว่าผัดไทยเนี่ยเขาจะมีสูตรเด็ดที่มันเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันของแต่ละท้องที่
ไปทานผัดไทยท่าฉางตำนานร้อยปีกันดีกว่า
ว่ามันจะอร่อยเด็ดแล้วก็มีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างค่ะ
ตามมาที่นี่เลยร้านนาบัวคาเฟ่ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โหนี่ประกาศอย่างกับเป็นมิสแกรนด์เลยทีเดียว
ถูกต้องดิฉันซ้อมไว้นะคะร้านนี้เขามีเมนูเด็ดขึ้นชื่อความอร่อย
ใครที่มาท่าฉางเนี่ยไม่มาลองไม่ได้เลยนะ
คือผัดไทยของที่นี่มันจะฉ่ำคุณเห็นไหม
ใช่ฉ่ำไปด้วยน้ำซอสที่ทั้งหอม
มันหวานเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยแล้วก็ห่อด้วยไข่แผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
คือมีกุ้งตัวโตด้วยโอ้โหคุณเห็นไหมนี่เขาทำเครื่องปรุงน้ำซอสเขาอยู่นะคะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยติดอกติดใจกันแน่นอน ครับ
เดี๋ยวไปถามสูตรกันเลยดีกว่าเห็นวิธีการทำแล้วเนี่ยนะ
นางสาวพมรศรีนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าผัดไทยท่าฉางของทางร้าน
เป็นสูตรที่ได้มาจากน้าสาวค่ะก็เป็นสูตรที่สืบทอดกันมาอย่างที่บอกเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
ลับความอร่อยของผัดไทยมันอยู่ที่ตรงไหนคุณชนะ
ความอร่อยความเปรี้ยวความนุ่มนิ่มของเส้น

เฮ้ยโถเอ้ยทายผิดหมดเลย
ใช่ค่ะคุณคุณไม่ทำอาหารคุณไม่รู้ความอร่อยของผัดไทยมันอยู่ที่ซอส
ความเข้มข้นของน้ำที่คุณบอกเปรี้ยวหวานอะไรต่างนี่แหละคือซอสนะคะ
สูตรน้ำซอสของที่นี่เนี่ยเขาจะผสมหอมกระเทียมพริกใหญ่บดน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปึกจากต้นตาลตะโนดที่มีมากอยู่ในชุมชน
เกลือและน้ำกะทิสด
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะ
เป็นผัดไทยใส่กะทิสดผัดแล้วก็เคี่ยวใช้ระยะเวลาในการทำน้ำซอสเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาที
เคี่ยวไปจนได้ทีแล้วก็ใส่เส้นใส่กุ้งสดตัวโตลงไปค่ะรสชาติมันเลยอร่อยเข้มข้นถึงเครื่อง
ซอสมันจะซึมเข้าเป็นเส้นคุณเห็นไหมมันจะทำให้เส้นไม่กระด้างไม่แข็งมันจะมีความนุ่มเหนียวแล้วชำนะคะ
ดิฉันพูดเองอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านเขาบอกดีกว่าว่าผัดไทยท่าฉางแตกต่างจากผัดไทยที่อื่นยังไง
เป็นผัดไทยท่าฉางซึ่งแตกต่างจากผัดไทยของภาคกลางเพราะว่าผัดไทยท่าฉางมันจะมีความเข้มข้นอยู่ในตัวน้ำเครื่องที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว
จะไม่ต้องมีการใส่นู่นใส่นี่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไป ซึ่งบางคนลูกค้าเขาเคยชินกับคำว่าผัดไทย อาจจะมีการเคยชินของคำว่าผัดไทยที่เป็นรสชาติอ่อนๆ
แต่เขาจัดมาน่าทานมากจริงนะ น่าทานมาก
กุ้งล้นทะลัก จะพูดให้งงทำไม ไม่

ถ้าคุณบอกว่าเปิดวันจันทร์หยุดอังคาร

มันเป็นการย่อให้ได้พูดสั้นก็คือวัน

จะพูดให้ย่อกว่านั้นอีกก็คือร้านหยุดทุกวันอังคารค่ะ
ก็อย่างนี้น่าจะเข้าใจกว่า ก็ต้องพยายามเข้าใจเขาด้วย นะ
เข้าใจตัวเองอยู่ ท่าฉางผัดไทยท่าฉางร้านนาบัวคาเฟ่จังหวัด ที่ไหนนะ
หยุดทุกวันอังคาร อร่อยมาก ดิฉันเคยไปสุราษฎร์แล้วอร่อยอร่อย รู้แล้ว น่าทานจริง ครับ